วันนี้ค่ะช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสองกว่า

จอดอยู่ภายในกรมควบคุมมลพิษ
ที่ถนนปู่เจ้าสมิงพรายจังหวัดสมุทรปราการ

พอเขาตรวจสอบดูมีศพของผู้ชายอยู่ในกระสอบนี้
คาดว่าคือไปจอดเข้าไว้ด้านในของทางกรมควบคุมมลพิษ

เหมือนกับว่าตั้งใจว่าจะโยนทิ้งบ่อแต่ยังไม่ทันได้โยนทิ้ง

แล้วก็ร่องรอยรอบรถเข็นตรงนั้นนะคะ

มีร่องรอยเหมือนข้าวของล้มแล้วก็มีโทรศัพท์มือถือของคนตกอยู่

คาดว่าเหตุการณ์นี้นะคะเป็นกรณีเรื่องของพนักงานในนั้นแหละ
คือคนเสียชีวิตเนี่ยชื่อว่านายถาวรขจรสายอายุสี่สิบสองปี
คาดว่านายสมชายแก้วอ่อนอายุหกสิบห้าปีเป็นคนก่อเหตุ
เป็นรอปภองค์การทหารผ่านศึกในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นอดีตนักมวยเก่าด้วยนะ
แล้วช่วงเย็นเมื่อวานก่อนที่จะเจอศพนายถาวร
ถาวรโทรศัพท์ไปหาหัวหน้า
แล้วไปฟ้องว่านายสมชายเนี่ยซื้อเหล้ามาดื่มจนเมา
แล้วก็ทุบทำลายข้าวของหลังจากนั้นก็ติดต่อทั้งคู่ไม่ได้
หัวหน้ารอปภก็ให้ตรวจสอบ
สุดท้ายมาเจออีกทีนายถาวรเป็นศพอยู่ในกระสอบอยู่บนรถเข็นเนี่ยค่ะ
ที่เกิดเหตุนะคะอยู่ที่บริเวณซอยปู่เจ้าสมิงพรายซอยสอง
ภายในบ่อบำบัดน้ำเสียของกรมควบคุมมลพิษจังหวัดสมุทรปราการ
นายสมชายซัมสมันเจ้าหน้าที่รอปภบ่อบำบัดน้ำเสีย
เขาทำงานกะกลางวันนะคะเป็นคนเจอเขาเจอกระสอบ
ลักษณะเหมือนวัตถุขนาดใหญ่อยู่ข้างในกระสอบเนี่ยค่ะ
วางอยู่ตรงด้านในของบ่อบำบัดน้ำเสียก็เลยเดินเข้าไปดูใกล้
ปรากฏว่าเห็นเหมือนกับมีเลือดไหลออกมาจากกระสอบนะคะ
แล้วก็มีรองเท้าถูกวางทิ้งเอาไว้สองคู่
เขาก็รู้สึกเอกใจไม่กล้าดูเรียกเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบ
พอเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานและตำรวจสภสำรงเหนือไปถึงที่เกิดเหตุ
ตรวจสอบกระสอบนี้ที่นายสมชายแจ้งเอาไว้นะ
ปรากฏว่าในกระสอบคือศพ
ก็เลยช่วยกันเอาศพออกมาจากกระสอบค่ะ
แล้วก็ตรวจสอบคาดว่าผู้เสียชีวิตนั้นน่าจะเสียชีวิตมาแล้วประมาณห้าชั่วโมง
ตำรวจเรียกเจ้าหน้าที่รอปภคนประจำจุดเวรกลางวันมาสอบถาม
ก็เลยรู้ว่าศพนี้คือนายถาวรขจรสาย
เป็นรอปภของบ่อบำบัดน้ำเสียเวรกลางคืนที่หายตัวไป
สภาพศพนายถาวรนะคะถูกตีด้วยของแข็งที่ศีรษะ
มีแผลถูกของมีคมแทงที่หน้าอกบริเวณใต้ราวนมฝั่งซ้าย หนึ่งรูนะคะ
ทรัพย์สินของผู้ตายมีเงินสดติดตัวอยู่ร้อยบาท
ในที่เกิดเหตุมีรองเท้าแตะสองคู่วางไว้ใกล้ๆจุดที่เจอศพอะค่ะ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือของนายถาวรด้วย
มีท่อนเหล็กยาวประมาณสามสิบเซนติเมตรตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
เจ้าหน้าที่ก็เก็บทุกอย่างตรงนี้ไว้นะคะเป็นหลักฐาน
หลังจากการตรวจสอบพิสูจน์อัตลักษณ์เบื้องต้น
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็ส่งศพนายถาวร
ชนะสูตรหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดนะคะ
แล้วก็ประสานญาติมาให้ปากคำแล้วก็ติดต่อรับศพ
เพื่อนำศพไปประกอบพิธีทางศาสนา
นายสมชายซำสมันผู้ที่พบศพเป็นคนแรกบอกว่า
ช่วงเช้าไปทำงานก็ไม่เจอนายถาวรอยู่ที่ป้อมรอปภค่ะ
ก็แปลกใจนะเพราะว่าปกติแล้วนายถาวรต้องส่งเวร
ก่อนเลิกงานกลับบ้านเนี่ยก็ต้องส่งเวรให้รอปภคนอื่น

รอรอปภกะใหม่มาถึงก่อนตัวเองค่อยออกไปได้
แต่กะใหม่มาถึงแล้วเนี่ยอ้าวนายถาวรไม่อยู่
ทั้งที่ใกล้ป้อมรอปภ.
รถจักรยานยนต์ของนายถาวรก็ยังอยู่นี่
ข้าวของสัมภาระของนายถาวรก็ยังอยู่

โทรศัพท์ไปหานายถาวรเพื่อถามว่าอยู่ไหน
โทรไปโทรติดนะแต่ไม่มีคนรับ
นายสมชายก็ยอมรับว่าตอนนั้นที่โทรไปถามเนี่ย
ต้องการแค่จะถามว่ารอปภผัดกลางวันอีกคน
ที่ชื่อสมชายแก้วอ่อนปกติต้องมาทำงาน

ไม่ได้คิดเลยว่านายถาวรจะถูกฆ่า

ทั้งนายสมชายแก้วอ่อนและนายถาวรขจรสาย
หายตัวไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืดทั้งคู่เลยอะค่ะ มันผิดสังเกตตรงที่ว่าโทรศัพท์โทรโทรติดแต่ไม่มีคนรับ ครับมันมี
ผมก็จะถามว่าใครเป็นคนเข้าเวรวันนี้ ต้องทุกคนต้องต้องรายงานเวรผมก่อนไงครับ ปกติคนตายนิสัยใจคอยังไงครับ ก็ดีนะครับเขาคนดีอะ ไม่ไม่ครับไม่ผมไม่เคยเห็นนะผมไม่เคยเห็นเขา สุราดื่มอะไร

ใช่คู่กะไม่เคยฟ้องว่าเรื่องว่า

เขาเคยทะเลาะกันก่อนหน้านี้ไหม อ๋อ

มันอยู่คนละที่มันอยู่ไกลกันมาก

ก็จะเขียนรายงานก็จะต้องฟ้องผมทุกครั้ง
ทีมข่าวของเราทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ค่ะ
ตามคำสันนิษฐานเบื้องต้นของตำรวจนะคะ
ตำรวจสันนิษฐานแบบนี้ค่ะ
นายถาวรขจรสายผู้ตาย
น่าจะมีปากเสียงทะเลาะกับนายสมชายแก้วอ่อน
นายสมชายแก้วอ่อนตอนนี้ตกเป็นผู้ต้องสงสัยนะคะ

เพราะว่าหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยหายตัวไปเลยไม่มาทำงาน
ไม่มีใครสามารถติดต่อนายสมชายแก้วอ่อนคนนี้ได้เลยค่ะ

ถาวรผู้ตายน่าจะถูกของแข็งตีเข้าที่หัวนะคะ
แล้วก็ถูกของมีคมแทงเข้าไปอีกหนึ่งแผล
ที่บริเวณหน้าอกใต้ราวนมฝั่งซ้าย
แต่ข้อมูลหลังจากตรงนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานยังไม่ยืนยัน
ว่านายถาวรเสียชีวิตทันทีจากสาเหตุที่ถูกแทงหรือเปล่า
แต่หลังจากที่นายถาวรเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ด้วยการยัดร่างนายถาวรใส่ไปในกระสอบ
เอาไปวางทิ้งไว้ที่บริเวณบ่อบำบัดน้ำเสีย
ห่างจากจุดที่ทะเลาะกันประมาณสามสิบเมตรแล้วก็หลบหนีไป

จากการไปสอบถามเพื่อนร่วมงานของนายถาวรและนายสมชายผู้ต้องสงสัยเนี่ยนะ
ตำรวจสพสำรงเหนือเขาให้ข้อมูลเอาไว้แบบนี้ค่ะว่า
ก่อนเกิดเหตุคาดว่าผู้ตายเนี่ยนายถาวรเนี่ยน่าจะเข้าเวรยามอยู่กำลังจะเลิกงาน
แล้วเป็นจังหวะที่นายสมชายแก้วอ่อนมาทำงาน
อันนี้ตามคำบอกเล่าของรอปภด้วยกันนะคะ
นายสมชายแก้วอ่อนมีอาการคล้ายคนเมา
ถาวรอาจจะไปต่อว่านายสมชาย
ให้นายสมชายไม่พอใจก็เลยทะเลาะกัน
กองไม้ที่วางเอาไว้แถวนั้นนะคะมันมีร่องรอยว่ากองไม้นี่มันพังเสียหาย
จนสุดท้ายมาเกิดเหตุสลดนี้ขึ้น
แล้วก็อย่างที่บอกคาดว่านายถาวรอาจจะโทรไปฟ้องหัวหน้ารอปภ.

จนทำให้นายสมชายไม่พอใจแล้วก็ก่อเหตุนี้

ก็ต้องออกมาพบกับเจ้าหน้าที่

โอ้โหน่าจะมีหลักฐานอยู่ในที่เกิดเหตุเยอะเลยอะค่ะ